อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์สลดค่ะ
เครื่องผสมปูนหนีบหัวคนงาน
ทำให้คนงานเสียชีวิตดับสยองนะคะ
เพื่อนคนงานนี่ก็หวาดภาวะไปตามกันเลยค่ะ

ช่วงช่วงเย็นนะคะ

เป็นเหตุผู้เสียชีวิตจากเครื่องจักร
อยู่ในบริษัทผลิตคอนกรีตชนบุรีที่อำเภอบ้านบึงค่ะ
พอไปถึงเนี่ยนะก็พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นแรงงานชาวเมียนมา
คือนายสันลายอายุสามสิบสองปี
ด้วยความเคารพคุณผู้ชมเสียชีวิตแบบจมกองเลือดอยู่ที่พื้น
สภาพเนี่ยที่บอกว่าสยองเพราะว่าศีรษะขาดนะคะ
แล้วก็ใกล้นั้นเนี่ยมีเครื่องจักรผสมปูนที่กำลังทำงานอยู่

ทีนี้จากการสอบถามคนงานด้วยกันเขาก็เล่าให้ฟัง
ว่าตอนที่เครื่องจักรกำลังทำงาน
ตัวนายซันไลน์ขึ้นไปทำความสะอาดที่บล็อกรองรับปูน
แล้วตอนนั้นล้อเลื่อนลายผลิตก็ลำเลียงปูน
เพื่อที่จะไปเทในบล็อกถัดไปแล้วไม่ได้ทันระวัง
เลยทำให้เครื่องลำเลียงปูนมันไหลมา
แล้วก็มาทับศีรษะจนเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้ทางผู้กำกับสพบ้านบึงพันตำรวจเอก
ทวีกุฎแถลงก็บอกว่าพอได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิต
ก็มาตรวจสอบปรากฏว่าเป็นแรงงานต่างด้าว
ทีนี้แรงงานต่างด้าวคนนี้เนี่ยมีใบอนุญาตการทำงานถูกต้อง
แล้วผู้กำกับก็มีการสอบสวนเพื่อนร่วมงาน

บอกว่าตัวนายซาลายขึ้นไปแซะปูนตรงฐานรับปูนที่มาเท
แล้วก็จะมีเพื่อนคนงานด้วยกันอยู่ด้านล่าง
คนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะจะเป็นคนคุมเครื่อง
เพื่อนำปูนที่ผสมแล้วมาเทให้
ทีนี้มันน่าจะเกิดเรื่องของการ ขาดการสื่อสารกัน

เลยมีการปล่อยเครื่องลำเลียงปูนมา
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยนะคะพนักงานสอบสวน
ก็จะสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
จะได้ทราบถึงสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไป
อันนี้เป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ